ก้าวไกลจะได้จัดตั้งรัฐบาลไหม
มันไม่ง่ายเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
แต่ละก้าวแต่ละก้าวต้องเจออะไรเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวยังมีอะไรอีกคุณรับรอง

เรื่องของหุ้นสื่อเรื่องของการยกมือโหวต
ทีนี้คุณผู้ชมวิบากรรมของก้าวไกลกว่าจะจัดตั้งรัฐบาล

เชื่อว่าหลายคนก็รอคำตอบอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังการวิเคราะห์กับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ มีประเทศประชาธิปไตยสักกี่ประเทศครับ
ที่เป็นเหมือนเมืองไทยตอนนี้
ประเทศประชาธิปไตยทั่วๆไปเราก็รู้กันอยู่ว่า
ถึงเวลาการแข่งขันเลือกตั้ง เขาก็แข่งขันกัน
เลือกตั้งเสร็จจบ จบก็คือว่า ฝ่ายชนะเดินหน้าตั้งรัฐบาล

ก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายตรวจสอบรัฐบาล
เทอมหนึ่งมีสี่ปี หลังจากนั้นสี่ปีสู้กันใหม่
ว่าประชาชนจะเลือกรัฐบาลเดิม หรือจะเลือกฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาล
กติกาง่ายๆเป็นแบบนี้ แต่ของไทยเนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ย
เลือกตั้งเสร็จ ฝ่ายชนะตกอยู่ในสภาพถูกตั้งด่าน
ถูกขัดขวางสารพัดสารพัน เพื่อให้ตั้งรัฐบาลไม่ได้
เพื่อให้หัวหน้าพักที่ได้สอสอมากที่สุด เป็นนายกไม่ได้
เจอเข้าแบบนี้ประชาชนก็เวียนหัวเหนื่อยหน่าย ตั้งคำถามว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ย
เมื่อวานนี้ มีผู้อาวุโสสองคน ออกมาแสดงความคิดความเห็นที่ผมคิดว่า
น่าจะเอามาถ่ายทอดให้ฟัง ให้มันตรงประเด็น
คนหนึ่งเป็นผู้อาวุโสทางการเมือง อาจารย์วันมัวหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
ท่านบอกว่าจากการลงพื้นที่พบประชาชนตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ประชาชนสอบถามว่าเมื่อไหร่จะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
เขารอเห็นรัฐบาลมาแก้ปัญหา
ของพวกเขา การเลือกตั้งประชาชนสนับสนุนฝ่ายไหนมากที่สุด
ฝ่ายนั้นควรจะตั้งรัฐบาลให้โอกาส เสียงประชาชน ตนอยากให้สื่อมวลชนได้สะท้อนความรู้สึก
และความต้องการของประชาชนในวันนี้ ไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นกกต เป็นศาลรัฐธรรมนูญและผู้มีอำนาจ
ประชาธิปไตยมันต้องเป็นของประชาชนเพื่อประชาชน
อันนี้เรากำลังรออยู่ว่ากกตจะว่ายังไง
ในต่างประเทศเนี่ยกกตเป็นเพียงผู้ช่วยให้เกิดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
เพื่อให้มีรัฐบาลใหม่โดยเร็ว แล้วท่านก็บอกนี่
อยากให้สื่อมวลชนได้สะท้อนความรู้สึกของประชาชนมากกว่าเรื่องกกตซึ่งเป็นเรื่องเล็ก
สารรัฐธรรมนูลก็เป็นเรื่องของคนไม่กี่คน ประชาชนสิ อยาก สะท้อนอะไรออกมา
ผมว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่ของประเทศเรา และเป็นปัญหาใหญ่ของระบบ ประชาธิปไตย
เราเลิกกลัวพระเด็จการกันเสียทีนะครับ
อยากให้เป็นเวลาของประชาธิปไตยของประชาชนเขาอยากได้รัฐบาล ของประชาชน
นี่ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ตามกติกาสากล
แต่ว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เป็นปกติแบบนี้
อีกคนนึงที่เป็นผู้อาวุโสเป็นนักวิชาการ เป็นนักกฎหมาย
เคยเป็นคณะบดีคณะนิติศาสตร์
เคยเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ อาจารย์พนัสทัศนียานนท์
ท่านเห็นเรื่องความพยายามในการตั้งด่านสกัดของนักร้องเรียน
ที่ร้องกันยุบยับไปหมดตอนนี้ เมื่อวานนี้ท่านโพสต์มาดุเลยครับ
บ้านเมืองนี้มันสิ้นคิดกัน
ถึงขนาดให้นักร้องเรียนอาชีพมาเป็นคนชี้นำว่าอะไรผิดอะไรถูกกันแล้วหรือ
บัดซบจริงๆนี่
ผมรู้จักคุ้นเคยกับอาจารย์พนัทดี
ท่านเป็นคนพูดจาสุภาพเรียบร้อย
ไม่เคยได้ยินคำหยาบคายออกจากปากท่าน
คราวนี้คงเหลืออด
จึงมีประโยคว่าบัตรซบจริง

คนมีอีกมากที่ที่คิดตรงกับอาจารย์วันนอร์
กับอาจารย์พนัส
คือคิดว่าประเทศไทยไม่ปกติ
มีความไม่ปกติผุดโผล่ขึ้นมามากมาย
จนชาวบ้านเวียนหัวและสับสน

จะใช้คำว่ามีคำพิพากษานอกศาล

เรื่องคดีหุ้นของคุณพิธา

ก็มีความเห็นแบบฟันทง
ผิดแง่แง่ไม่รอดแน่นอนถูกตัดสิทธิ์แน่นอน

เป็นนายกไม่ได้แน่นอน
พรั่งพรูกันมาได้ทุกวัน
แล้วคนที่ออกความเห็นนี้
ก็ยกรัฐมนูลมาตรานั้นมาตราโน้นมาตรานี้
มาอ้างอิงประกอบ ให้คนคิดตามเชื่อตาม
คนฟังก็เออเออจริงเออจริง
เพราะคนที่ยกเอารัฐมนูลอาอ้างเนี่ย

เป็นระดับสวเป็นระดับผู้มีภูมิรู้
เป็นระดับที่พูดจาน่าเชื่อถือ
ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง
ที่สนับสนุนฝ่ายที่ชนะ

ก็มีความเห็นอีกแบบหนึ่งตรงกันข้ามเลยครับ
คือเห็นว่าคุณพิธาไม่ผิด

เป็นสอสอได้เป็นนายกได้
แล้วก็อ้างเหตุผลอ้างกฎหมายอ้างรัฐมนูล

มาประกอบคำอ้างอิงเหมือนกันครับ
คนฟังก็คล้อยตามอีก
ว่าเออจริงเออจริงอีกเหมือนกัน

ผมถึงเรียกว่านี่คือคำวินิจฉัยนอกศาล

บ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงครับเนี่ย
มีประเทศไหนบ้างที่เขาปล่อยให้คนวงนอก

ชี้นำคำวินิจฉัยของศาลกันแบบนี้
แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้ว
แต่กันไหนแต่ไรมาเนี่ยวงการสื่ออย่างพวกผมเนี่ย

เวลาเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ย

ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการตุลาการ

วินิจฉัยตามกฎหมายเขาคิดเป็น

มีความเห็นชี้นำอย่างนี้กันทุกวี่ทุกวัน
ออกมาจากปากหัวงอกหัวดำทั้งหลายทุกวัน

ฉะนั้นผมคิดว่านี่คือเรื่องที่
ผิดเพี้ยน และแปลกประหลาด
แล้วก็ไม่มีใครมาตั้งให้สติมาห้ามปราม
ไม่มีใครมาบอกว่าไม่ควรทำ
ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรม

ปล่อยให้เป็นเรื่องของการวินิจฉัย
ปล่อยให้สารรัฐมนูลได้ทำหน้าที่ของท่าน
แต่ว่าก็ไม่เป็นอย่างที่ว่า
ก็ยังเห็นมีความเห็นขัดแย้งกันทุกวัน
ฝ่ายไหนที่ชอบกับความเห็นไหน
ก็ส่งข้อความนั้น โพสต์เข้าไปในโลกออนไลน์
ที่เขาใช้ภาษาว่ารัวถี่
คนที่ได้รับข้อมูลทั้งสองฝ่าย
ก็มีความคิดแตกแยก กันในทางความคิด

ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่า คุณพิธานไปไม่ถึงไหน
ไม่รอดถูกตัดสิทธิ์
ฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่าไม่มีปัญหา
แล้วแต่ละฝ่ายก็เอาที่บรรดาผู้รู้ทั้งหลาย
โพสต์ใส่กันในโลกออนไลน์
อันนี้ยิ่งนับวันยิ่งขยายความแตกแยก
ผมคิดว่า สถานการณ์ขนาดนี้
สื่อต่างชาติ นานาประเทศที่จับตามองอยู่
เขาก็คงงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือประชาธิปไตยในอุ้งมือมาร
แล้วมันเป็นเรื่องที่
คงไม่เกิดกับประเทศอื่นบ่อยนัก

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ
Thailand Only จริงๆนะฮะ